เอาละยุคโควิดด้วยของแพงด้วยเดี๋ยวไปดูหน่อยนะฮะ
เพื่อสร้างกำลังใจหรือยังไรอ่าหรือว่าเป็นการเสริมสุริมงคลนะฮะ
ให้ทำมาค้าขายดีขึ้นนี่ครับทุกผู้ชมครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือการลงนะหน้าทอง ค่ะ
ปกติเห็นแถวหน้าผากสักจุดนึงใช่ไหม
ใช่จะเป็นแผ่นทองคำเปลวเล็กอะค่ะ
นี่ทั้งหน้าเลยฮะ คิดอันนี้คิดว่ามาร์คหน้า ใช่ค่ะ
นี่เป็นวัดที่นนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับวัดสารารีนะฮะ
อยู่ที่ตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี นี่ครับ
ญาติโยมเนี่ยมาขอให้เจ้าวาดวัดสารารีก็คือพระอาจารย์นบพระครูสมุนพดลปิยธรรมโม
ช่วยลงอัคระบนแผ่นทองคำเปลวนะทั่วใบหน้าเลย
ไม่เหมือนกับที่เคยเห็นปกติจะแปะตรงกลางหน้าผากนี่
เต็มใบหน้าเลยนะครับเพื่อจะลงนะหน้าทองกัน
อันนี้ด้านในนะด้านนอกนี่รอกันเต็มเลยเห็นไหมฮะโอ้โห
คิวยาวเลย ต้องมารอคิวนะครับเป็นสิบคนฮะ
หลายคนบอกว่ารู้ข่าวจากโซเชียลก็มีนะ
บอกกันต่อมาก็มีก็มาจองคิวกัน
บางคนก็เคยมาลงนะหน้าทองกับพระอาจารย์นบเจ้าวาดวัดสารารีมาแล้วนะครับ
อย่างคุณวิสันเนี่ยเป็นช่างรับทำเฟอร์นิเจอร์อยู่แถวบางโพ
บอกว่าเคยมาลงหน้าทองกับ เจ้าวาดวัดสารารี
ก็คือพระอาจารย์นบนี่ฮะนี่คือคุณวิสันนะ
ค่ะ เอาเผื่อใครเห็นแล้วจำไม่ได้นี่คือคุณวิสันคุณชื่น
ทองเต็มหน้าอยู่ค่ะตอนนี้ ช่างเฟอร์นิเจอร์แถวบางโพ
นี่มาทำเหมือนกันวันนี้ครับบอกว่าทีแรกนะโอ้โหท่านผู้ชมฮะ
คุณเขียนมาสอนคุณวิสันบอกว่าก่อนหน้านี้โควิดระบาด
ไม่มีงานเลยที่ร้านเฟอร์นิเจอร์ มาขอให้หลวงพ่อเนี่ย ค่ะ
ลงหน้าหน้าทองให้เนี่ยทำเสร็จปุ๊บลูกค้าโทรมาสั่งเฟอร์นิเจอร์ปั๊บ
ภายในไม่ถึงสองชั่วโมง หลังจากนั้นทำมาค้าขึ้น
วันนี้ก็เลยมาทำอีกครั้งหนึ่งจองคิวมา ส่วนพระอาจารย์นบนะครับ
จ้าวาดวัดสารรีนะครับท่านบอกว่าคือที่ทำเนี่ย
มันก็ถือว่าเป็นการเตือนสติกันด้วยทำอะไรก็ต้องไม่ประมาท
ทำอะไรก็ต้องมีสติตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม
รักษาศีลห้าเป็นการเจิมหน้าผากด้วยแผ่นทองคำเปลว
เขียนยันหัวใจมหาเศรษฐีลงบนฝ่ามือแล้วก็ลงนะหน้าทองแบบเต็มใบหน้า
เพื่อหนุนดวงชะตามหาเสน่ห์เสริมบารมีเพิ่มโชคลาภ
สร้างความมั่นใจให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง นี่ทำมาตั้งนานแล้ว ค่ะ
ก่อนจะเป็นกระแสในช่วงเวลานี้อีกก่อนหน้านี้ปีนึงเนี่ย
มีลูกศิษย์มาทำไม่กี่คนตอนนี้มากันทุกวัน
วันหนึ่งต้องแบบจำกัดคิวอะ ลูกศิษย์ที่มาก็ยืนยันว่า
เขาก็ต้องการที่พึ่งทางใจ ไม่ได้งมงายอะไรนะครับ
ทำเรื่องของเศรษฐกิจขยายกิจการอะไรพวกเนี้ยนะส่วนการมาทำเนี่ย
หน้าทองตรงนี้เนี่ยคนที่มาทำต้องเตรียมมาเอง
แล้วไม่เก็บค่าใช้จ่ายไม่คิดอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
พระครูนบบอกนะฮะเจ้าท่านเจ้าวาดวัดบอกนะครับ
แล้วบอกว่าปกติเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ จะทำพิธีลงหน้าหน้าทองให้วันละสองคนเท่านั้น
อ่าทำได้วันละสองคนเท่านั้นตอนนี้มีลูกศิษย์มาเนี่ย
วันหนึ่งเป็นร้อยคนก็มีวันหยุดนี่มากันสามร้อยกว่าคนต้องจัดคิวนะครับ
ใครจะมาที่วัดเนี่ยจะต้องจัดคิวนะฮะวันหนึ่งจะแค่สองคนเท่านั้นนะครับ
ค่ะก็คือสรุปว่าให้นำทองมาเอง ใช่ ทำเอานำมาเองนำมาเอง
เอาทองมาเองแล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยจริงจริงถูกต้อง
ก็แค่สวดทำพิธีให้อะนะคะแต่ว่าทีนี้ค่ะเราก็เลยให้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูนิดนึง
ส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปไม่แน่ใจว่าแอบไปนะหน้าทองมาด้วยหรือเปล่านะคะ
แต่ทีมข่าวของเราว่าบอกว่าวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาเยอะคุณภาคภูมิก็ไปต่อคิวกันเยอะมากเลยอะค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับลูกศิษย์ลูกหาที่ไปทำพิธีนะคะนายฉัตรอนันต์อายุยี่สิบแปดปีเขามีธุรกิจค้าขาย
เขาบอกว่ามีคนบอกต่อมาปากต่อปากแล้วก็เห็นในโซเชียลจองคิวเข้ามาค่ะ
จะเสริมดวงชะตาเพราะว่าทำธุรกิจเขาก็มีความเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วก็เสริมดวงให้ค้าขายดีขึ้นน่ะนะคะ
ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีก็เสร็จเริ่มจากใช้น้ำมันทาก่อนทั่วหน้า
ท่านพระอาจารย์นบก็ท่องคาถาไปด้วยเอาแผ่นทองแปะทั่วหน้าแล้วเขียนยันบนหน้าผาก
แก้มสองข้างหูปากก็เสร็จพิธีนะคะ
คุณฉัตรอนันต์บอกว่าก็เข้าใจว่าหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องงมงายแต่เขาบอกว่าอยากให้มองว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากกว่า
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกดีครับดี
ตอบไม่ถูกเหมือนกันแต่รู้สึกว่าเออ ก็ทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้น
เนาะถ้า มันเหมือนว่าเป็นสิ่งที่มันอุ่นใจ อ่าอุ่นใจ
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเราด้วย
ครับ คนก็บอกว่ามันงมงายไหมอะไรอย่างเงี้ยมันอะไรหรือเปล่ามันงมงายไหมมัน หรือมันเป็นแค่ความมันมันเป็นเฉพาะความเชื่อของเรา อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ คนนะฮะถ้าส่วนตัวเราก็เชื่อด้านนี้
ก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็ทำ
แล้วสบายใจก็โอเค ก็บอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

เขียนใส่ฝ่ามือเขียนใส่โทรศัพท์มือถือ

ทีนี้ค่ะได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสวัดสารารีนะคะ
ท่านก็บอกว่าที่ทำหน้าทองแบบเต็มหน้าแบบนี้
ศิษย์บอกว่าทำแล้วมันมีเรื่องดีเกิดขึ้นในชีวิตจริง

ส่วนใหญ่ที่มารอแล้วทำได้เลยก็คือเจิมหน้าผาก
เขียนยันอันนี้แป๊บเดียวทำให้ได้เลย
แต่ณหน้าทองต้องจองคิวก่อนนะคะ
ถามว่าคิวเต็มไปจนถึงเมื่อไหร่พระอาจารย์

โอ้มีนาเลยเหรอ โอ้โห ใช่ค่ะ
เราก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะสร้างความงมงายให้กับประชาชน
เจตนาของเราจริงก็คือให้ความอนุเคราะห์
ลูกศิษย์ที่ขอให้ช่วยสักนิดนึง
เอาหลวงพ่อพรมน้ำมนต์ให้หน่อย หลวงพ่อเจิมหน้าผากให้หน่อย

ถ้าบอกว่าหลวงพ่อศักยันต์ให้หน่อยเราไม่สัก

ไม่สามารถที่จะเอาเข็มไปจิ้มเนื้อมนุษย์ให้เกิดเลือดออกได้
เราก็เลยเปลี่ยนเป็นเขียนแทนเอาถ้างั้นเดี๋ยวหลวงพ่อเขียนให้กันแล้วกัน
ขอรายละเอียดสถานที่ของวัดหน่อยค่ะ
วัดสาลารีตำบลบางไผ่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่าพอมีข่าวทั้งทางทีวีทั้งทางโซเชียลมีเดียสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดนนทบุรีพระผู้ใหญ่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
แล้วก็ทำข้อตกลงกับทางวัดว่าหยุดพิธีลงนะหน้าทองไปก่อน
แต่ผู้มีจิตศรัทธาสามารถไปทำบุญที่วัดสาลารีได้เหมือนเดิมนะคะ

ก็ช่วงนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับการเสริมสุริมงคลกันเนี่ย
ถ้าเราจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เขานิยมกันอยู่มีอยู่สามจุดด้วยกันนะฮะ นะ ค่ะ
จุดหนึ่งก็คือการทำหน้าทองบนใบหน้า

หน้าทองส่วนมากก็จะเป็นแถวหน้าผาก
แต่วัดสารีเนี่ยอันนี้ทองทั่วทั้งใบหน้าเลย

ฝ่ามือนี่เขียนยันลงบนฝ่ามือนะครับ
เชื่อกันว่ามือของคนเราก็คืออวัยวะที่จะไปหยิบไปจับ
ถ้าเรามีสิ่งที่เป็นสุริมงคล
ก็จะได้สิ่งดีสิ่งที่เป็นมงคลให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะ
แล้วปัจจุบันนี้ที่นิยมกันมาก
เขียนยันลงบนหลังโทรศัพท์มือถือ

เคสโทรศัพท์มือถือนะครับ
เป็นยันเป็นแบบเครื่องลางแบบติดตัวเลย

ทีนี้หลายคนก็สงสัยว่า
มันเป็นลักษณะของการอวดอุตริมนุษยธรรมหรือเปล่า
มันผิดมันถูกยังไงนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตไปสอบถาม
จากพระพยอมกรยาโนท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
ท่านตอบเรื่องนี้ว่าอย่างไรลองฟังดูค่ะ
ผลออกมาว่า ค้าขายดีมีลาภการงานเจริญ แล้วถามว่ารัฐบาลก็ไม่ชิง ไปหาพระองค์นี้ก่อนเหรอ
จะให้สำนักพุทธไปปรามทำไม

เอามา เจิมกระทรวง พาณิชย์
กระทรวงเกษตร กระทรวงการคลัง
กระทรวงนี้เป็นเศรษฐศาสตร์ที่ สำคัญ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียเวลา กับเรื่องที่มโน

พระพยอมท่านก็เลยบอกว่าไม่ใช่ความผิดร้ายแรง

ท่านก็บอกว่าคือถ้าเกิดทำแล้วดีเนี่ย